กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์

ตำรวจคาดว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มแขกขาวนะคะ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ได้มีการสั่งการให้ประสานกับตำรวจสากลนะคะ
เพื่อที่จะหาข้อมูลเชิงลึกในการติดตามตัวคนร้าย
พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญบัตรสิบ
โจรกรรมเงินมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาทจำนวน ยี่สิบเอ็ด ตู้

โดยระบุว่าจากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างตำรวจพบว่า
กลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นชาวยุโรปตะวันออก
ว่ากลุ่มแขกขาวจำนวนห้าคน
ซึ่งมีการเดินทางเข้าออกประเทศไทย
เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งมีพฤติกรรมคล้ายกับกลุ่มที่ก่อเหตุจรกรรมเงิน
ในประเทศไต้หวันแล้วก็มาเลเซียค่ะ
โดยคาดว่าคนร้ายทั้งหมดมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คน
ขณะเดียวกันยังพบว่ากลุ่มคนร้ายมีการแบ่งหน้าที่กันทำอย่างชัดเจน
แล้วก็พบว่าบางคนได้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
ตำรวจจึงได้มีการประสานข้อมูลกับตำรวจสากลในการติดตามตัวผู้ต้องสงสัย
ส่วนจะมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการนำระบบของตู้ไปตรวจสอบหาความชัดเจนว่า